ล่ะคะเกิดขึ้นคอนเทนต์ต่างๆมากมายค่ะนะคะ โอ้โหต้องบอกว่าอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าคุณแจ๊ดเนี่ยเขาไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเขาทำไปเพื่ออะไรค่ะ อะอย่างคลิปนี้คุณผู้ชมหยิบกีตาร์ขึ้นมานะคะเตรียมจะเล่นสดิบดีค่ะแถมจะไลฟ์ด้วยนะคะแฟนคลับก็เริ่มแห่เข้าไปดู ขอแสดงนิดนึงเหรอ เออ
เขาว่าตั้งไลฟ์เสร็จปุ๊บ อะต้องเข้าไปดูแล้วล่ะค่ะ ผ่านไปสองนาทีก็แล้วสามนาทีห้านาทียังไม่เล่นสักที ใช่ คือนั่งก็นั่งแบบหน้าแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ คือเหมือนเหมือนจะเล่นอะก็คือง้างมือแล้วก็ง้างแล้วก็ยังไม่ได้ยินเสียงกีตาร์สักทีนะคะ อืม อา นี่คนเข้าไปดูกดไลก์เยอะ มากเลยนะเออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตกลงแล้ว
คือจะไลฟ์สดจะเล่นกีต้าหรือจะตั้งเศร้าหรืออะไรก็ตาม
แต่ถ้าทางดูเศร้าดูเหมือนมีเรื่องอะไรในใจ
มีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมนะคะนี่เลยนะคะหลายคนก็งงเหมือนกันค่ะ
อาการต่อมาค่ะคือการไปคว้าเอาเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องเขย่านี่แหละค่ะ
แล้วเอามาเล่นค่ะคราวนี้เล่นจริงค่ะได้ยินเสียงจริงแล้วนะคะ
แต่ถ้าทางช่างดูพิลึกชอบกลคุณผู้ชม ไม่รู้เขาจินตนาการอะไรอยู่หรือเปล่า

เอาเถอะนะถ้าใครคิดก็คิดถ้าไม่คิดก็ไม่คิด
ไม่แต่ว่าฉันนึกถึงตอนที่เป็นกระเป๋ารถเมย์ไง

ว่ากันไปคุณผู้ชมมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชม
คือจริงที่บ้านคุณแจ๊ดเนี่ยเขามีภรรยาแล้วก็ลูกสาวอีกสองคนนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้เหงาขนาดนี้ค่ะ
เปิดไลฟ์ไปก็นั่งนิ่งไปค่ะเท่านั้นไม่พอค่ะ
ขอส่งวิญญาณตลกชื่อดังเอาหม้อมาตีหัวตัวเอง

เขาจะมุกโบบาโบบาแล้วก็แบบตีหัวไง

นะคะมีอีกนี่เนี่ยตีเองเลยนะคะ

เอออะมีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมนะคะไหนก็ไหนแล้วนะคะ
ในเมื่อมันออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ เป็นไงล่ะคะ เปิดคอนเสิร์ตไปเลย
พี่เป้าสายันสัญญาก็ต้องมามาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะคะ
คือร้องแบบธรรมดาไม่ได้มันต้องให้สมฉายานิดนึงนะคะ
ตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊สแจ๊ดชวนชื่นจะเป็นยังไง
เอาไปชมลีลากันเลยค่ะ
เป็นนักร้องเอาไมค์จ่อเออเอาไมค์จ่อปากนะไมค์จ่อตาไปแล้วอะ ทำไมเธอเธอจะโทรหาเลยเหรอ เห็นข่าวนี้เราต้องโทรหายายแจงเลย ใช่ฉันว่าเธอพาพาผัวไปหาโรงพยาบาลเรื่องไปไป